กินล้างบาง

คนใจ โอ้โห กินล้างบาง โอ้โห
ก็เลยสั่งปลาช่อนมาประชดเลยร้านเนี้ย
มันเป็นอย่างนี้นี่เองบัดซบซบ

เราจะพาทุกท่านไปตะลุยย่านบางพลี
เพื่อไปสืบไปสอบไปแสวงหา
ร้านดังเด็ดโดนของย่านนี้
แต่จะมีร้านอะไรบ้าง
คงต้องขออุบไว้ก่อนแผ่น
แทนให้เจ้าแซคพิธีกรสุดหล่อ
และแขกรับเชิญของเราเป็นคนบอกดีกว่า
ว่าแต่ตอนนี้เจ้าแซคจะทำอะไรอยู่นะ
ชาดาดา ชาชาชาดาดา จัดชาดาดา จัดเอ้ยจัดเอ้ย จัด เอ้ย จัดชา จัดจ้า จัด จ้า จัดจัดจัด สวัสดีครับพี่ไอ้ครับ โอ้โหมาคนเดียว สวัสดีครับพี่แซคครับ มาคนเดียวครับ

พี่ปูพงศิษฐ์ก็มาแล้ว สวัสดีครับแซค
อ้าว อัศนีก็มาไม่ใช่เหรอครับ ให้พี่ร้องเพลงสักท่อน
เอาไงล่ะครับมาด้วยครับ
และแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ
ก็คือ พี่ไอซ์ศรัณยูครับผม ครับ ครับผมพี่แซคสวัสดีครับ

ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาตะเวนกินอาหารที่ร้านที่ดังแล้วก็เด็ดโดนนะครับผม
แล้ววันนี้เราจะมากินล้างบางในย่านบางพลีครับผม
เยี่ยมยอด บางไซร้านใสที่ว่าเด็ด

ร้านโดนสวยสไตล์โมเดิร์นที่เสิร์ฟอาหารอร่อยให้เราได้ล้างบางกัน
ร้านนี้จะโดนอย่างไรต้องไปฟังจากปากคุณบ๊อบบี้เจ้าของร้านกันครับผม
ร้านใช้วัตถุดิบที่ดีการทำอาหารเนี่ยเรามีเชฟฝีมือดีมาดีไซน์อาหาร
ให้ออกมาหน้าตาดีรสชาติดีคุณภาพดี
เป็นไงบ้างครับอาหารร้านโดนของเราครับ

หมายถึงอาหารครับแซค
นะครับโอ้โหจริงเชียว

กรอบเสิร์ฟพร้อมกับโรตีและซอสหอยซิน

นี่อันนี้พี่ไอซ์แนะนำเลยซอสฮอยซิน
มันเด็ดมากเลยหน้าตามันเหมือนมะนาวบ้านเรา

เออเป็นไง

อืมโอเค
แป้งมันเป็นแป้งโรตีจริงๆนะข้างนอกมันกรอบนะ ครับ

ตัวเป็ดกรอบมาก
ครับ คือมันมี texture ของตัวเป็ด

และเมนูนี้นะครับที่สำคัญนะครับ

ใช่ครับเป็นปลากิ่งครับเอาเลยนะครับ
ในตัวของเป็ดนั้นก็จะมีความความหวาน
ของซอสแล้วก็มีความเค็มของซอสครับ

พี่ไอ้ขอกินเมนูที่สองเลยได้ปะ ได้

อันนี้มันเป็นเส้นพาสต้า
เป็นแบบอาหารอิตาเลียนอย่างนี้พี่แซค
ก็เป็นเส้นลิงกูนี่นะครับแล้ว
ครีมกุ้งกับเห็ดแล้วก็มีตัว truffle oil อะลอง
เลยนะ มันมีกลิ่นของ ครีมกุ้ง แล้วก็มันมี

บางร้านมันจะออกเลี่ยนเกินจนเกินไปนะผมว่า
แปลว่าปกติแซคชอบกินพวกอาหารพวกนี้เหรอ?

เนี่ยพามพาม ไป โอเค

เขาให้เยอะนะเขาให้เยอะ

มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ มีน้ำจิ้มอะไรเค็มเออน้ำจิ้มแจ่ว

มันนุ่ม ครับ ติดมันเยอะๆเลย นี่ครับ
นี่เดี๋ยวมาลองอีกน้ำจิ้มหนึ่งครับ

อันนี้ก็ได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่ง

เฮ้ยเรากินอาหารฝรั่งแต่ว่าเราไปกินแบบแถบแบบอีสานบ้านเรา อ่า
แต่พอเรากินกับอันนี้ปุ๊บมันเหมือนแบบเรากินอาหารฝรั่งอย่างเงี้ย
แต่ที่สำคัญนะครับเนื้อเนี่ยเขาย่างด้วยเตาถ่าน

เขาบอกว่าข้อดีของเตาถ่านนะคือเวลาย่างด้วยเตาถ่านนะ
มันจะกลิ่นหอม กลิ่นหอมถ่าน
เป็นไงครับ ครับผม เฮ้ยอร่อยมากทุกเมนูเลยอะ
พี่แซคแบบเลือกมาให้เด็ดทั้งนั้นเลย
แต่แซคจริงๆอะพี่มีอะไรจะบอก
ระหว่างของข้าวกับของหวานอะถ้าเลือกได้พี่ไอชอบกินของหวาน
โอ้โหผมบอกเลยว่า จับมือหน่อยครับ คอเดียวกันครับ
จริงปะเนี่ย อ้าวแล้วแซกเอาของคาวมาให้พี่กินทำพระแสงอะไรล่ะ ใช่
ของอร่อยมันก็ต้องแลกด้วยน้ำพักน้ำแรงเรา
มีเกมให้เล่นแล้วก็มีภารกิจให้เล่นครับ
โอเคเล่นเกมแรกของหวาน ใช่
เอาสิ ทำผ่านเราถึงได้ทานครับ และภารกิจในวันนี้มีชื่อว่า ได้ดื่ม
ใจชงแล้วใช่ได้รางวัลฮ่า
กติกาก็คือให้ทั้งคู่ทำเครื่องดื่มสูตรพิเศษของทางร้านที่มีชื่อว่า
โดยเราจะให้ทั้งคู่จินตนาการจากรสกลิ่นและการสัมผัส

ซึ่งวัตถุดิบที่เราเตรียมให้ก็มีหลากหลายตั้งแต่
น้ำส้มน้ำมะนาวสับปะรดไซรับต่าง
รวมถึงป๊อปคอนยันทองหยิบและทองหยอด
ซึ่งหากมีใครคนใดคนหนึ่งทำได้ใกล้เคียงกับสูตรของทางร้าน
พี่ไอซ์จะได้กินของหวานสมใจ
และทางร้านจะมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ให้กับแฟนรายการที่มารับประทานอาหารในร้านครบ หนึ่งพัน บาท
รับฟรีแพชชั่นป๊อปคอนหนึ่งแก้ว
ตลอดเดือนเมษายนนี้
งั้นเราไปทำ passion ป๊อปคอร์นในจินตนาการของ

รสครับ เสาวรสครับ เฮ้ย

ทาทาทาทาทาทาทาทา

โอเค
แล้วก็ใส่แก้วนี้แหละพี่ว่า
นี่คือ passion ป๊อปคอร์นของพี่อาร์

เมื่อกี้นี่ที่ผมสังเกตดูพี่ไอนะ
พี่ไอแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของของแก้วนั้น
จริงเหรอพี่ ครบเหรอ ใช่ครับพี่ต้องใส่ทุกอย่าง
ไม่งั้นเขาไม่เอามาเรียงลายให้เราดูหรอกครับ

เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมนี่

โอ้โห น้ำเชื่อมครับผม
แต่ท่าทางแซกมันดูชำนาญจริงๆอะ

การเทเราต้องเทแบบนี้เทแบบนี้เทแบบนี้ อ๋อ อันนี้เชฟเอียนบอกมาหรือยังไง นี่

แล้วก็น่าจะมีนี่
คลุกกันพอนัวๆใส่มะละกอแล้วก็กินได้แล้วเนาะ

มันต้องเขย่านะ

มันออกมาน่ารักว่ะ เหมือนถ้วยบอลโลกถ้วยบอลโลนี่ครับ

ในจินตนาการของทั้งสองคน

เรามีสักคนไหมที่ทำได้ใกล้เคียงกับสูตรของทางร้าน

และฟังผลการตัดสินกันดีกว่าครับ
และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็อยู่กับพี่บ๊อบบี้นะครับผม
เจ้าของร้านนะครับผมอ่าไม่รู้ว่าภารกิจของพวกเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยวให้พี่บ๊อบบี้ชิมกันเลยดีกว่า
ผมตื่นเต้นแล้วครับเริ่มจากของพี่ไอซ์ก่อนดีกว่า โอเค
ครับผมครับผม พอไป วัดไปวานะครับ ดูดูจากแก้วของคุณไอซ์นะ หน้าตาดูดูดีเชียว นะครับ สีสัน น่า
หน้าหน้าตาเหมือนของที่ร้านทำเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูกันดีกว่านะครับ อืมโอเคครับ
พอได้ไหมฮะอ๋อโอ เค สดชื่นหวานสดชื่นนะครับกินแล้ว อ่าหายเหนื่อยเลย
ขอบคุณมากครับส่วนผสมใกล้เคียงนะ โอ้ใกล้เคียงกับที่ร้านเลยครับ
เนี่ย ผมว่าไม่ต่างกัน ผมว่าผมก็เอา จำวิธีการเทนู่นนี่นั่นอะ อ่า
มาจากพี่ไอซ์ แต่ว่าอันนี้น้องเขา add ตัวขนมไทยเข้าไป
ใครเอาทองหยิบทองหยอดมาวางไว้แถวนี้เนี่ย ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่

มัน สุดโต่งไปนิดนึงนะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก ครับผม เค็มมาก
คือพูดง่ายๆว่าไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่อร่อย.

แล้วเวลานี้เวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับถึงเวลา
ตัดสินแล้วนะครับผมว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม
ไม่รู้ว่าหนึ่งในสองแก้วนี้แก้วไหนจะผ่านมารอลุ้นกันครับผม
เชิญพี่บ๊อบตัดสินเลยครับ ครับ

แปลว่าพี่ไอ้ได้กินของหวานแล้ว สุดยอดครับ
แล้วก็คุณผู้ชมได้โปรโมชั่น และของผมครับ ไม่ผ่าน
เฮ้ยผมคิดไว้แล้วตั้งแต่ทองหยอดแล้ว
แล้วภารกิจสำเร็จแบบนี้พี่บ๊อบบี้เขาใจดีด้วย ครับผม
เขาก็เลยให้โปรโมชั่นคุณผู้ชมทุกคนเลยครับก็คือ
ใครที่สั่งอาหารครบ หนึ่งพัน บาทครับ พี่แซคครับผม
ก็จะได้แบบนี้ไปเลยเป็น Passion ป๊อปคอร์น ลูกป๊อปคอร์น ครับ
แฟชั่นป๊อปคอร์นฟรีหนึ่งแก้วถ้ากินอาหารครบหนึ่งพันบาทตลอดเดือนมีสายนครับ
ภารกิจของเราก็สำเร็จด้วยฝีมือของพี่ไอซ์
สามารถคว้าโปรโมชั่นมามอบให้กับคุณผู้ชมและที่สำคัญคือของหวานแสนอร่อยสมใจทั้งคู่
ซึ่งทางร้านก็จัดมาเต็มถึงสามเมนูเริ่มตั้งแต่เครื่องดื่มเอาใจคอกาแฟอย่าง
Dirty Coffee กาแฟนมที่เสิร์ฟแยกชั้นระหว่างนมสดกับช็อตเอสเปรสโซ่
แก้วดูงามทั้งหน้าตาและรสชาติจริง อร่อยมากอร่อยมาก
ต่อด้วยบานาน่าคับเบิ้ลกล้วยคาราเมลพร้อมด้วยผิวส้มและน้ำผึ้ง
โดยกล้วยจะหมักกับรำและไซรับรสส้ม ราดมาบนครัวซองที่ทั้งหนึบทั้งกรอบ
จะทานเป็นบรันซ์หรือของหวานก็เพลินตาเพลินลิ้นทั้งนั้น เฮ้ยแจ็คมันอร่อยมากเลยอะ
ถ้าพี่ไอซ์แบบอยากมากินอย่างเงี้ยตั้งแต่ร้านเปิดเลยอะ
พี่ไอ้พี่ไอ้มากินตั้งแต่แบบมื้อเช้ามื้อกลางวันอะไรอย่างนี้เลยได้ไหม?
ได้ครับผมมาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นครับทั้งหลังอาหารและก่อนอาหารครับผม
ของหวานหรือยาพารา อ๋อ ของหวานเนี่ยครับผม ทานได้ทุกคาบทุกเวลา
เหมือนพี่เลยจริงๆพี่อยากกินทั้งวันเลย เออ ใช่ครับถ้าเป็นเมนูของหวานอย่างเงี้ย
ราดด้วยครีมชีสทำเอาฟิน ไปทั้งปากโอ้โหอร่อยแน่นอนอืม
และตอนนี้นะครับเราก็ทานมาแล้วนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นของขาว ของหวานนะครับผม อืม ครับผม
อร่อยเฉียบ
ร้านสไตล์โมเดิร์นสวยที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
คาเฟ่และร้านอาหารตั้งอยู่ย่านบางพลี
ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเวลาให้บริการในโซนคาเฟ่เปิดทุกวัน
เวลาเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
แวะเวียนมาชิมของอร่อยและแชะภาพสวยกันได้ที่นี่เลยนะ
ครับ กินล้างบาง
นี่นะครับถึงแล้วครับร้านซีฟู้ดของเราครับ

ฮ้ยล้อเล่นแซะอ่างศิลามอยู่ชลบุรี
ที่นี่ก็มี ไม่เชื่อใช่ไหมครับ
พพพพพพังอ่างศิลา

ไม่ต้องไปถึงชนบุรีก็มีอ่างศิลาครับ
เพราะที่นี่คือร้านอ่างศิลาบางนาซีฟู้ด

เป็นร้านดังย่านบางพลี
ที่นำเข้าอาหารทะเลสดจากอ่างศิลา
เหมือนนั่งกินอยู่ขอบอ่างกันเลยทีเดียว

ที่นี่ใช้วัตถุดิบซีฟู้ดอย่างดี

ยิ่งพูดยิ่งน้ำลายสอโห
แต่ก่อนที่จะตามสองหนุ่มไปชิม
เราไปฟังที่มาที่ไปของร้านจากเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าครับ

ร้านอังศิลาเปิดมา หก ปีแล้วนะครับ

เพื่ออยากจะให้ลูกค้าได้ทานอาหารเมนูสด

ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพที่เราเลือกสรรให้กับท่านลูกค้าทุกท่าน
อยากให้มาลองทานอาหารที่ร้านอ่างศิลาบางนานะครับ

คอมเตอะ๔๘ปี

ที่นี่บอกได้เลยว่านอกจากอาหารนะครับผม

สิ่งที่ขึ้นชื่อก็คือโครกครับ

ถ้าอย่างนั้นแปลว่าพี่สั่งเมนูครกได้
ขอโคกหินสามอันครับผม

ล้อเล่นล้อเล่นครับผมไม่มีไม่มีครับเริ่มลุย
แน่นอนครับผมอย่างนั้นเริ่มที่ยำสามไข่
ประเดิมด้วยเมนูเรียกน้ำย่อยอย่างยำสามไข่อันได้แก่ไข่แมงดา
ไข่ปูและไข่ปลาเรียวเซียวคลุกเคล้าในน้ำยำรสจี๊ดจัด
เผ็ดเปรี้ยวได้ความมันจากไข่กำลังดี
เรียกน้ำย่อยและน้ำลายจะต้องซีดปากเลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวพี่ตักให้แซคก่อนเลยแซคจะได้กินไข่หลายๆอย่างเนาะ
ได้ครับ นี่ไม่ใช่ไข่ครับผม อ่าลองไข่นี้ก่อนเลย
อันนั้น ใบ ผักชี อ่านี่เอาให้ครบสามแบบอ่า ผักชี เปล่า ใบผักชีครับ อืม เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยอร่อย นี่ลองชิมดูครับ
คือน้ำยำนี่อร่อยมากก็มีแบบความเปรี้ยวมีความเผ็ด
มีความพอดีมากครับผมอย่างไข่ครับสามไข่รวมกันอะ
พอเคี้ยวเข้าไปก็มันก็จะมีความหวานความมัน อืม อ่า
อะลองอะไรต่อดี เดี๋ยวมาที่เมนูต่อมาดีกว่าครับ
นี่แกงป่าปลาเห็ดโคนครับ ใช่ ครับผมโอ้แกงป่าปลาเห็ด โคน
แกงป่าปลาเห็ดโคนแกงป่าร้อนจากเครื่องแกงทำเอง
ใส่ปลาเห็ดโคนเนื้อหวานไร้กล้างปรุงจนรสร้อนแรงหอมอร่อย
เผลอแป๊บเดียวไปต้องสดหมดชามใครชอบแกงป่า
แนะนำให้ลองสั่งมาลิ้มลองกันเลยครับ ช้อนซะหน่อยเดี๋ยวพ่อ
กลิ่นนี้กับเครื่องแกงนี่ เผ็ดร้อนน่าจะเผ็ดร้อนครับ เผ็ดร้อนเนาะ
เครื่องแกงที่โขกเองแบบทำด้วยตัวเองอะมันจะออกรสออกชาติมากกว่าเครื่องแกง สำเร็จรูป ใช่
ครับผมถ้าเป็นเครื่องแกงถุงส่วนมากเขาจะเอาเปรี้ยวบ้าง
โอ้โห หอมมาก หอมเนาะ
เครื่องแกงครับมีความเข้มข้นมากครับผมแล้วก็เนื้อปลาไม่คาวครับ

พร้อมปูสดที่คัดมาจากอ่างศิลา
เนื้อหวานอร่อยเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเผ็ดจี๊ด
ที่ใช้มะนาวคันสดทำวันต่อวัน
มาลองชิมกันเลยดีกว่า
พี่ไอซ์เอากันเชียงเลยนะเอาอย่างนี้เลยนะ
วิเด็ดปูเขาแบบตัวใหญ่แน่นเลยเนาะ

ยังไม่ได้กินเลยแต่รู้สึกว่ามันดูร่วนดีเนาะ นี อืม่

คือเขาอบเครื่องเทศเข้าไปในตัววุ้นเส้นแบบ

มีความหวานมากแล้วก็เนื้อปูแน่นมากครับ
มันแปลว่าปูสดเนาะ พี่ไอซ์เนี่ยถ้าสมมติว่ากินปูไม่สดเนี่ยลิ้นมันจะสัมผัสได้เลย ครับ
แบบว่ามันจะคาวมันจะแบบว่าเนื้อมันจะยุ่ยๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ

แต่อันนี้แปลว่าโหเขาเลือกวัตถุดิบมาอย่างดีเลย
ถ้างั้นพี่ขอต่อด้วยห่อหมกปลาอินทรี
ห่อหมกปลาอินซีเนื้อเนียนที่ใส่เนื้อปลาไม่อั้น
โคลกจนละเอียดกลมกล่อมด้วยเครื่องแกงกับกะทิ
ทานกับข้าวสวยร้อนนี่บอกได้เลยว่าฟินครับผม
เขาอบห่อหมกออกมาได้เนื้อสวยมากเลยอะ
คือเนื้อห่อหมกอะถ้าสมมติว่าทำดีๆอะมันแปลว่าเขาโขลกตัว
เครื่องแกง กับเนื้อปลา ละเอียด มากเลย เครื่องแกงเอง ใช่ ครับ
มาก ไม่เผ็ดนะครับแล้วก็พอกัดเข้าไปเนี่ย
กะทิกับตัวเนื้อปลาอินซีที่มันอยู่ข้างใน
คือเรายังได้รสของปลาอินซีอยู่ตอนนี้
แล้วมันก็มีเครื่องแกงเข้ามาผสมด้วย
แล้วก็มีกลิ่นกะทิหอมๆแซคลองกิน เนี่ย อ่า

มีความหอมมีความมันแล้วก็มีความหวานของของกะทิด้วย

ใช่แจ็คพูดถูกมากเลยอะ
คือทุกคำที่ตักมามันมีเนื้อปลาอยู่ข้างในทุกคำ

เห็นไหมครับนี่เป็นเนื้อปลาทั้งหมดเลยนะครับ
จริงแหวกออกมาทุกคำเป็นเนื้อปลาทุกคำเลย
เฮ้ยมาถึงเมนูที่พี่รอคอย

ปลากระพงไซส์พิเศษที่ทอดในน้ำมันร้อนจนหนังกรอบ
แต่เนื้อข้างในนุ่มชำ
ราดด้วยซอสพริกขี้หนูสวนที่ออกรสเปรี้ยวเค็ม
ตามด้วยรสหวานโรยด้วยผักชีและพริกชี้ฟ้าแดง
จนได้หน้าตาจัดจ้าน
จานนี้อร่อยเฉียบ

เป็นเมนูที่ผมชื่นใจมาก

ทำไมไม่มีตัวปลาครับพี่ไอ
กินให้อร่อยแซคเดี๋ยวพี่ตักให้เรื่อยๆ อันนี้สมชื่อ
พริกขี้หนูสวนใช่พริกขี้หนูจริงจริงครับ

ใช่ไหมครับ ได้ยินข่าวว่าเดือนหนึ่งกินถึงสามสิบตัว เฮ้ย ใช่ อุ้ยข้อมูลลึกมาก
เหมือนตั้งแต่เด็กคนชอบบอกว่ากินปลาแล้วจะฉลาด

แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยกินปลาเป็นหลักในชีวิตเลย

เฮ้ยมันโดนใจมันใช่เลย
หลังจากนั้นก็คือในทุกมื้ออาหารของพี่ไอซ์อะ
ก็คือถ้าร้านไหนมีปลากระพง

ยกเว้นร้านที่ไม่มีปลากระพงก็คือมื้อนั้นไม่ได้กิน
แต่ถ้าไปร้านไหนที่มีปลากระพงก็คือจะต้องสั่งในทุก

บางทีสมมุติว่าวันหนึ่งไปสองล้านกลางวันกับเย็น

แสดงว่าเป็นแฟนพันธ์แท้ของปลากระพง ปลากระพง

นี่ อืม เด็ดนะ

เดี๋ยวพี่ลองเนื้อปลาให้แซคดูเลย

พี่รับหน้าที่เองเนื้อปลานี้

ให้พี่ไอซ์ชิมเนื้อปลาไปเดี๋ยวผมอธิบายในเรื่องน้ำราดน้ำราด

มันไม่ใช่ว่าทุกร้านที่เราไปกินแล้วเราจะประทับใจในเนื้อปลา ครับ
คืออันนี้ต้องบอกว่าเขาเลือกปลามาแบบคุณภาพดีมาก

พวกเราทั้งสองคนนะครับก็ชิมมาทุกเมนูแล้ว
บอกได้ว่าโคตรปังมากครับผม

และร้านดังในวันนี้นะครับร้านอ่างศิลาบางนานะครับ
บอกได้เลยว่าอร่อยเชียบ
โอ้โห

อันนี้กินอิ่มเต็มที่แต่พี่ยังเผื่อไว้อีกหน่อย

ต่อไปจะเป็นอาหารอีสาน

แจวแจวแจ๋วแจ้วแจ๋วแจ๋วแจวแจ๋วแจ้ว

โถสอนภาษาไทยกันซะแล้ว
แต่ร้านในช่วงหน้าบอกเลยแจ่มแจ๋วแน่นอน
ถ้าอยากทานอาหารทะเลสดจากอ่างศิลา
ไม่ต้องขับรถเลยไปถึงชนบุรี

เจอกันที่ร้านอ่างศิลาบางนาซีฟู้ดเลยครับ
เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ซีฟู้ดรสจัดจ้านย่านบางพลีต้องที่นี่เลยครับ
กินล้างบาง
สวัสดีพี่น้องสุภสุคนนะคะที่เบิ่งรายการกินล้างบางอยู่ค่ะ

ขออนุญาตพาญาติมาด้วยคนหนึ่งได้ไหมครับ

สวัสดีลูกเอ้ยจีน

โควิดก็อยู่บ้านไม่ได้เดินสาย

จินพ่อจะรบกวนสั่งอาหารกินหน่อยได้ไหมลูก อ่าเป็นยังฮะ
เป็นเขาต้องเขาต้องเป็นต้องกินน้ำคะ เออแล้วทำไมทำไมพี่จินถึงมาด้วยครับในวันนี้จัง ว่าล่ะคะ

เพชรก็เลยอยากมากิน อ๋อ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกัน ดีกว่าครับ ผมและตอนนี้นะครับพวกเราสองคนอยู่ที่ร้านมาดามแจ่วนะครับผมนี่ สั่งอาหารกันเลยดีกว่าครับ มามามา ครับ ผมได้เลยครับผม มาร้านอาหารอีสานทั้งทีเจ้าแซกก็เลย
พกพี่จินใส่กระเป๋ามาด้วย เพราะตอนนี้เราอยู่
ที่ร้านเด็ดนั่นก็คือร้าน
มาดามแจ่ว ร้านที่ครบครันด้วยเมนูไทยอีสานหลากหลายรายการ
เอาใจคนรักความแซ่บโดยเฉพาะพิถีพิถันในการปรุงรสแซ่บจากเชฟมาก
ประสบการณ์รับรองอร่อยทุกเมนูถ้าได้มาทานแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพี่จินหรืออาสอนเพชรต้องบอกว่าอร่อยเฉียบแน่นอน

ทางผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ถนัดฮะเชฟก็เป็นคนอีสาน

ก็ทางเราเนี่ยถนัดทางนี้มีฝีมือทางนี้อยู่แล้วครับ

ทำเองเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นแจ่วปลานึ่งแจ่วของย่าง

ที่เรานำพริกแล้วก็สมุนไพรหลายชนิดได้มาทำ
ถ้าท่านไหนดูรายการกินล้างบาง

แล้วก็บอกพนักงานเสิร์ฟของเราได้เลยนะครับ

แล้วเดี๋ยวแถมขนมซึ่งเป็นบัวลอยน้ำกะทิให้ด้วย

แต่พี่ไอซ์เห็นความสุขในแววตาของแซค

แกงเปลือกหน่อไม้เห็ดรวม

เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นน้ำแกงครับ

ก็จะมีนี่ครับหน่อไม้เห็ดแล้วก็ผักขา ชะอม ผักขาคือผัก
ชะอมอะผักอะไรจ๊ะ ยอดบักอื้อมัน คืออะไร ครับเออดีดีดี ครับผมนี่ที่ขาดไม่ได้เลย นี่ยอดผักอื้อ ครับผม หรือว่ายอดฟักทอง แซ่บหลาย เข้มข้น มากครับ ข้างไหนล่ะอ่ามาลอง เนาะ

แต่ว่าในความเค็มมันก็มีขมมีหวานมีเค็ม

เหมือนเหมือนกัน เหมือนกันครับผม โอ้เหมือนกันตอบ

วันนี้พี่ไอ้ต้องรบกวนพี่แซคเลยเพราะว่าพี่ไอ้อะเพิ่งจะไม่กินปลาช่อนได้สักปีหนึ่ง
ผมหวังว่ามันจะแบบนั้นเพราะว่า ร้านที่แล้วผมก็ไม่ได้กินปลาเหมือนกัน เพราะว่าพี่ไอ้ปล่อย

ชด ในร้านเนี้ย ผมก็เลยสั่งปลาช่อนมาประชดเลยร้านมาประชดเลยร้านเนี้ยมาประชดเลยร้านเนี้ย
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองบัดซบซบซบ

ซีฟู้ดสีเขียวอันนี้เป็นซีฟู้ดแดง
เดี๋ยวมาเริ่มที่ แจวก่อนดีกว่าครับแจว ครับ

หวานเนื้อแล้วก็เนื้อแน่นมากครับผม

ใบเหลียงผัดไข่กุ้งแห้งกรอบ

โอ้โห

เดี๋ยวนี้พี่ไอซ์รับผิดชอบให้แซกเองเนี่ย

บอกเลยว่า สาวกใบเหลียงผัดไข่ต้องมาที่นี่นะครับ
เหลียงที่ดีต้องเป็นเหลียงที่ไม่แข็งเกินไป

กลาง เฮ้ยแล้วเขาเลือกกุ้งมาผัดด้วยดีมาก

ทำไมครับผม กับ เพราะว่าถ้าเป็นเรียงตายนะ
คือเหมือนแบบเรียงมาพอดีสำหรับการกิน

เครื่องเคียงของส้มตำนะครับก็จะมีข้าวปุ้น
ขนมจีน อืม แคบหมู อ๋อถั่วลิสงเนี่ย ขนมจีน แคบหมู ถั่วดิน
ลิสง ใช่ครับ กุ้งแห้งกรอบไข่ต้ม มันคือถั่วดิน
อันนี้ก็จะเป็นแหนมหมู ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมูยอ เออ
มาครับ มาขออนุญาตนะครับ ได้
ครับผมมาเริ่มที่ใจกลางเมืองของเขาก่อน เอาเลย
เอาไว้โอ้โห ดูลำบากใจที่จะต้องกินนะครับเมนูนี้
พี่ไอ้ขออันนี้ได้ไหมพี่ไอ้อยากได้ แคบหมูเนี่ยมาจิ้มกับน้ำจิ้มของเขาเนี่ยอยากเนี่ยพี่ไอ้ชอบกินชอบกินอะไรที่มันเป็นขนม ได้ครับ อืม กรุบกริบอะชอบกรุบกริบ โอ้โหรสชาติดีมาก เออกรุบกริบ เฮ้ย อร่อย เออพอเอาแคบหมูไปแบบจิ้มกับตัวน้ำส้มตำอร่อยมาก หมูยอด้วยหมูยอ เออเอออร่อยมาก ผมว่า น้ำน้ำส้มตำอร่อยมาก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

ไก่เลี้ยงยังไงอะพี่แซค มันเนื้อมันจะแน่นกว่าครับ
มันจะไม่เป็นผุยๆ ถ้าเนื้อไก่บ้านครับ เออ แน่นจริงๆนะเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มอะไรบ้างพี่ไอ้ลอง อันนี้ก่อน ก็จะมีน้ำจิ้ม

พี่ไอก็รู้สึกว่าตัวเนื้อไก่อะยังไม่ได้แบบจิ้มน้ำจิ้มนะ
หมักเป็นสูตรพิเศษของทางร้านครับ ใช่ครับผม อืม อืมอืม

ขออนุญาตจิ้มแจ่วครับ นี่ ได้
น้ำจิ้มแจ่วที่ผมจิ้มไปเมื่อกี้ รสชาติดีมาก ครับอืม
มีความหอมของมีความหอมของมีความหอมของ มันยังไม่ตายครับ
เราต้องคู่กับมัน ครับ มีความหอมของ อ่า พักไว้ก่อนดีกว่า
ครับมีความหอมของพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็น้ำมะขามเปียก
ถึงว่าดิมันถึงได้มีความแบบ อมเปรี้ยวอม หวานอ่าครับผม
มันต้องเป็นแบบนี้ครับผม เออไม่บอกแล้วก็ไม่บอกตอนแรก
สุดยอดจวดจ้านครับผมพี่ไอชอบเมนูไหนเป็นพิเศษครับ
พี่ไอชอบปลาช่อน นี่ไม่ได้กินเฮ้ย ยังไม่ได้ชิม
ถ้ากินไปแล้วชอบสุดพี่ไอชอบใบเหลียงครับ อ่า
เพราะว่ามันเป็นยอดอ่อนใบเหลียงคือรู้เลยว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาก
เพราะว่าถ้าเราเจอใบเหลียงแก่มันจะแบบเคี้ยวยากใช่ไหมครับ
เออแล้วเราเป็นโคแก่เราก็ต้องกินใบเหลียงอ่อน
จริงจริงเชียว ถ้าเป็นเมนูของผมที่ผมชอบนะ จริงจริงเชียวครับ
ครับแกงเปลือกแกงเปลือกหน่อไม้เห็ดรวมมันนัวดีมันเข้มข้นดีครับ
เออเออเนาะพี่แซค พี่ไอซ์ยังมีอะไรพิเศษพิเศษด้วย ครับ
สำหรับคุณผู้ชม ที่ดูกินล้างบางอยู่ตอนนี้เลย ครับผม อ่า
ใครก็ตามที่มาที่ร้านนี้มาดามแจ่วแล้วบอกว่า
มาเพราะว่าดูรายการกินล้างบาง บอกเขาไปเลยได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ครับ
ครับผมและไม่เท่านั้นใจดีกว่านั้นสั่งอาหารปุ๊บปิดท้ายเป็นขนมหวานให้ด้วย
อันนี้คืออะไรครับ เป็นบัวลอยจิ้มแจ่วแห้ง บัวลอยน้ำกะทิ อ่า เฮ้ยไม่ใช่ ว้าว
พี่แซคพอชิมไปแล้วนะต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
เพราะว่าเขากระซิบพี่ไอมาว่าบัวลอยเนี่ยเขาปั้นเองสดกับมือเลย
น้ำกะทิเขาก็ทำเองผสมเครื่องเองและที่สำคัญโปรโมชั่นที่พี่ไอ้บอกไปอะ
ว่าถ้าใครดูกินล้างบางใช่ป่ะครับ ครับผม สามารถมาที่นี่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ได้บัวลอยถ้วยนี้
ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็โอ้ชิมมาทุกเมนูแล้ว ครับผม
อร่อยมากและร้านเด็ดในวันนี้นะครับร้านมาดามแจ่วนะครับผม
บอกได้เลยว่าอร่อยเชียบ
อาหารไทยอีสานหน้าตาสวยงามรสชาติอร่อยจัดจ้าน
แถมมีโปรโมชั่นดีแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
ร้านมาดามแจ่วตั้งอยู่ในซอยเมืองแก้วบางพลีสมุทรปราการ
เปิดบริการทุกวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
เชิญมาชิมอาหารแซ่บวัตถุดิบสดสะอาด
ในบรรยากาศเย็นสบายตามสไตล์มาดามต้องที่นี่เลยครับ
ครับพี่ไอ้วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับมากินล้างบางครับ
โหเอาจากใจเลยนะแซคมีความสุขมาก อิ่มทั้งมุก จุกทั้งอาหาร
สุดยอดครับผมและวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ไอมากๆเลยนะครับ ที่มาร่วมรายเอ้ย ที่มาร่วมรายการนะครับผม เจริญพร ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและสัปดาห์หน้านะครับ
ผมจะไปกินร้างบางที่ไหน แขกรับเชิญจะเป็นใคร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
บางไซร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง
ในกินล้างบาง
และในวันนี้ทั้งสองคนได้กินล้างบางไปสามร้าน
ดังเด็ดโดนจำนวนสิบแปดเมนู
อิ่มอร่อยจนพุงกางกันไปเลยล่ะครับ
ครั้งหน้าเรามาดูกันว่า
แล้วพบกันครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในย่านลาดกระบัง

เพื่อนๆไหนอีกอะ เพื่อนๆทุกคนไง
บางทีพี่เบื่อโฮม พี่ก็จะมานั่งอารมณ์อยู่ที่นี่นะน้องเอ้ย
กินล้างบาง